วันนี้เราอยู่กับนักสู้ต่างวัย
มุมแดงลุงพรชัยป่าผู้มีฝันเพื่อครอบครัว
กับมุมน้ำเงินคุณตอดหนุ่มผู้ใช้หัวใจแทนขา
ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็จะใช้วิธีคานเป็นซะส่วนใหญ่
เวลาที่ผมจะไปไหนมาไหนเงี้ยผมจะใช้มือทั้งสองข้างกระเถิบไป
จุดเปลี่ยนในชีวิตของผมก็ตอนที่ผมอายุสิบหกขวบเนี่ย
อาจารย์ก็เห็นว่าเราอยากจะให้เรามีความสามารถดันพื้นได้
หกสูงได้อะไรเงี้ยยกล้อได้แต่ว่าไอ้การยกล้อนี่คือเป็นเรื่องที่ยาก

ใจก็อยากให้ทุกคนอยากให้เรียกพี่

เกินไป ใจถึงช้ำบ่อยบ่อย

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

เราก็มาพบกันตามนัดแล้วนะครับ

เปิดไทยรัฐทีวีขึ้นมาช่อง๓๒

ร้องได้ให้ล้าน นัก สู้ ชิง นักสู้ ชิงล้าน
ความเข้มข้นของการชิงเงินล้านกันนะครับ
ประชันความแม่นยำในเนื้อเพลง

โดยเราจะมีนักสู้สองคนด้วยกันนะครับ

เพื่อมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ร้องถูกต้องไปจนถึงยกที่สิบ

เราก็แจกเอาไปเลยครับคนละหนึ่งล้านบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาท
วันนี้เราอยู่กับนักสู้ต่างวัยและต่างสถานะ

นักสู้หนึ่งสมัยป่าผู้มีฝันเพื่อครอบครัว
กับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
คุณตอดหนุ่มผู้ใช้หัวใจแทนขา
การชิงล้านของสองนักสู้ยกที่หนึ่ง

สวัสดีครับตอสครับ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพรชัยด้วย

แล้ววันนี้แน่นอนมากับภรรยานะคะนั่งอยู่ข้างล่าง
คุณติ๋มนะฮะภรรยาแล้วก็คุณแม่ดีนะครับสวัสดีครับ

ทางนู้นล่ะครับคุณตอสมากับใครบ้างครับวันนี้
วันนี้คุณตอสนะคะก็เป็นคนขับรถมาเองนะคะจากเชียงใหม่นะคุณผู้ชม
โดยที่มีผู้โดยสารสองท่านนะคะเป็นคุณแม่แล้วก็คุณแฟนนะคะ
คุณแฟนคุณหน่อยนะคุณแม่สานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

คราวที่แล้ว เราก็ได้เริ่มต้นยกที่หนึ่งกันไปโดยคุณพรชัยเป็นผู้ร้องไปก่อนนะครับ เพลอใจ
ปองจึงมองมน เป็นไงครับคุณพรชัยตอนนี้ได้คู่ใหม่เป็นคุณต๊อด
ทึ่งในความสามารถครับแล้วก็ผมก็จะพยายามจับมือไปกับเขาให้ถึง

แล้ววันนี้ค่ะคุณตอสมีอะไรอยากจะบอกกับแชมป์เก่าไหมคะ
ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วเราจะสู้ด้วยกันครับผม
ตอนนี้ให้คุณพรชัยไปพักผ่อนก่อนนะครับเชิญเลยครับ ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินคุณ
หนุ่มผู้ใช้หัวใจแทนขา สวัสดีครับผมนายชาตรีนามสกุลกรวัชรธาดา
ชื่อเล่นชื่อต๊อดครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ตอสชายหนุ่มที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ครึ่งท่อน
ผู้ที่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
คือถ้าตามที่เขาแบ่งไว้นะก็คือผู้พิการมีหกประเภท
ผมเป็นประเภทสามก็คืออ่าเป็นทางร่างกายการเคลื่อนไหว
ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็จะใช้วิธีคานซะส่วนใหญ่
เวลาที่ผมจะไปไหนมาไหนเนี่ยผมจะใช้มือทั้งสองข้างกระเถิบไป
ทุกวันนี้ผมอาศัยอยู่กับแฟนแค่สองคนครับ
แฟนผมชื่อหน่อยครับอายุยี่สิบสี่ปีครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็เช่าห้องอยู่ อ่าอยู่ชั้นสองครับผม
มีแค่พัดลมอะไรเงี้ยมีตู้เสื้อผ้าอันนึงแล้วก็มีเสื้อผ้าแค่นั้นแหละครับ
เวลาขึ้นเราก็ใช้มือยกตัวเองขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างเงี้ย
เวลาเปิดประตูห้องก็หน้าห้องก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งเอาไว้
กระโดดขึ้นแล้วก็เพื่อจะเปิดกุญแจเข้าไปในห้องครับ
ในขณะที่โชคชะตากำหนดให้ร่างกายของตอสเกิดมาไม่สมบูรณ์
ชีวิตวัยเด็กของตอสก็เรียกได้ว่าไม่สมบูรณ์เช่นกันอีกด้วย
ก็ตั้งแต่เด็กก็อยู่กับพ่อแม่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่งเลยครับ
จนผมอายุเก้าขวบพ่อกับแม่แยกทางกัน
ก็ทำให้ผมต้องกลับไปอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยซึ่งไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
ก็ไปอยู่บนดอย เพราะว่าการเดินทางจากหมู่บ้านไปโรงเรียน ซึ่งต้องเดินเท้าไป
ทำให้ผมแบบไปไม่ได้ก็เลยต้อง drop เรียนไว้อะไรเงี้ยครับ
จนอายุ สิบสอง ขวบนะครับก็ศูนย์จังหวัดเขาก็สำรวจนักเรียน
ก็มาเจอว่าเราไม่ได้รับโอกาสเรียนหรออะไรเงี้ย
เขาก็เลยพาเราไปไปฝากเรียนที่ศึกษาสงเคราะห์แม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ย

ยุสิบหกขวบเนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เรามีความสามารถ
ดันพื้นได้หกสูงได้อะไรเงี้ยยกล้อได้แต่ว่าไอ้การยกล้อนี่คือเรื่องที่ยากเลยเพราะเราไม่เคยเจอใจมันไม่สู้แล้วเพราะเรากลัวอยู่แล้วไงปีแล้วที่ว่าจะชินกับการ
จากความที่ตอสเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ด้วยการมีคนกดแชร์ข้อความของเขาหลักหมื่น
และกดไลค์ให้กับเขาในหลักแสน
เรียนปวช ช่างยนต์สาขางานยานยนต์
ทีนี้ครับการเรียนหลักสูตรตัวนี้ต้องมีการฝึกงาน
ทีนี้ผมก็เลยอะลองโพสต์รูปไป

อยู่ชั้นปวชปีสองอธิบายอะไรอย่างนี้ไป
พอโซเชียลเขาแชร์เรื่องราวเราออกไปอย่างเงี้ย
ก็ทำให้มีพี่แบบหลายที่เขาสนใจว่าเออ
ถ้าเราอยากจะฝึกงานก็มาร่วมงานกับเขาได้อย่างเงี้ยจน
จนแบบเราก็เออได้ที่ฝึกงาน
จากการฝึกงานและมีผลงานที่ดี
ทำให้ตอสได้ทำงานที่เขารัก
นั่นคือการเป็นพนักงานช่างเทคนิค
ดูแลตรวจสอบรถยนต์ที่มีปัญหา

อยากจะมีร้านซ่อมมอไซค์เล็ก

ที่มองว่าเราจะซ่อมรถได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็เป็นอาชีพของเราเองเลย
ซึ่งผมชอบการที่ใช้ชีวิตอิสระ

ชายหนุ่มผู้ที่เรียกตัวเองว่า

แต่หัวใจและความพยายามของเขา

ให้ร้องเพลงได้ถูกทุกคำถูกทุกท่อนกันนะครับ
เดี๋ยวถามเลยรถคันนี้เนี่ย

ปกติเราเคยเห็นแต่คันใหญ่นะคันสูง
คันใหญ่ๆเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับ
มันอาจจะไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตทุกวัน
คืออย่างผมเนี่ยจะใช้ชีวิตบนนี้

เราก็จำเป็นต้องจะหาวิวแชร์ที่มันมีขนาดเล็ก

ครับก็จะเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงสปอร์ตแล้วก็สามารถถอดล้อได้

ทีนี้เห็นว่าเวลาจะไขประตูห้องหรือว่าอะไรก็ตาม

ผมก็จะเอาเก้าอี้ไว้หน้าห้องครับ
เวลาที่จะเปิดกุญแจเนี่ยลูกบินมันจะอยู่สูง
เราก็จะปีนไปนั่งบนเก้าอี้แล้วก็เปิด เปิด

แล้วก็เห็นในภาพวีทีอาร์อีกอันหนึ่งเลย
ที่แบบว่าว้าวมากคือสามารถบีบอยได้ด้วย

ขอดูแบบสดวันนี้หน่อยได้ไหมฮะ

ขอดนตรีแบบฮิตพอปมา

ชัย

คุยกับคุณตอสให้คนทางบ้านเขารู้
คือคุณตอสนี่ไม่มีขามาตั้งแต่เกิด

แต่คนอาจจะเข้าใจว่าผมไม่มีเอวเลย
ก็คือเป็นครึ่งท่อนครึ่งตัวไปเลยอย่างนี้

ก็คือมันอาจจะขาดลึกเกินไปอะไรอย่างนี้จน
จนทำให้มองเห็นว่ามีแค่ครึ่งตัวอย่างนี้

เราต้องเติบโตมาด้วยความยากลำบากแน่

เราเอาชนะความกลัวและความยากลำบากในใจเราได้ยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นในวัยเด็กเนี่ยเราก็จะรู้สึกท้อแท้
ในสิ่งที่เราไม่มีเหมือนเด็กทั่วไปอย่างนี้
แล้วพอมาเจอกับพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันเนี่ย
ทำให้ความคิดเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันแย่ลงแย่ลงเรื่อยอะไรอย่างนี้

แต่เขาก็ยังสู้เนอะถึงแม้เขาจะไม่มีตังค์ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
เขาก็ไปเจอเพื่อนฝูงเขาก็ไม่มีของเล่นจะเล่นอะไรอย่างนี้

พร้อมที่จะมาสอนหนังสือผมตลอดอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้

มีอยู่วันหนึ่งความคิดก็เปลี่ยนว่า
สักวันเราจะต้องพาตัวเองออกไปสู่สังคมภายนอก
เราจะต้องเป็นคนที่มีความคิด

และสุดท้ายคุณตอสก็พาตัวเองมาสู่สังคมภายนอกด้วยโลกโซเชียล

วันนี้คุณตอสมาสู่สังคมภายนอก

นี่เท่มาก

เรายังภูมิใจในความเป็นคุณตอสขนาดนี้เลย

ภูมิใจไหมลูกเราเท่มากคุณแม่ รักไหม ภูมิใจค่ะ

เขาทำช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
แล้วมาวันนี้จากเชียงใหม่นะคุณแม่มาจากเชียงใหม่ใช่ไหม

ลูกบ่าวที่ขับรถนะแล้วคุณแม่ทำอะไรมา

นั่งมาเสยเลยนะแม่
อันนี้จะเป็นคันเร่งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเบรก
เราก็ใช้สองนิ้วกดเอาครับเวลาขับเราก็จะขับรถพวงมาลัยมือเดียว
วันนี้เป็นเกียรติมากบน เวทีของเรานะคะพร้อมหรือยังคะ ครับ

นะแล้วอย่างคุณตอสนี้ต้องการเงินทุนสะสม
จากรายการของเราประมาณเท่าไหร่และจะเอาไปใช้อะไรบ้าง
ก็อยากได้สักสองแสนครับเพื่อไปเปิดอู่ครับผม
เปิดอู่ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สะสมกันไปเรื่อยนะครับ
อาจจะมากกว่าสองแสนเรามีให้สูงสุดคนละหนึ่งล้านเลยตอน

เรามาเริ่มกันในยกที่หนึ่งนะครับ
ยกนี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงยกที่หนึ่งของคุณตอสมาเลยครับ

ของคุณแซคชุมแพรนั่นเองนะคะน่ารักคนนี้

ก็ขอแต่เนื้อเพลงอะนะคุณตอสนะ

แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องถามนะครับ
เพราะเป็นกติกาของเราเรามีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณตอสกับคุณพรชัยนะครับ
แล้วในยกที่หนึ่งนี้นะครับคุณตอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ถ้างั้นก็ขอให้โชคดี
นะครับขอให้ผ่านยกที่หนึ่งไปด้วยกันกับคุณ
ชัยนะครับยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ลองหักสองคนโลดตอนนี้
โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา
ไอ้บ่สมนองก็คือว่า
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงดังกันดังสินั่ง
เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใด
เจ้ากะบ่หัวซา น้องห้องนอนให้ย้อนสงสารใจ
เจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจังใดน้อความหักปานถือกับดัก
หัดหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้
อ้ายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง
ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
ได้แต่กอดตัวเองไว้ยาม
เหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง
นั่งจอคออยู่เถียงนาห่าง เบิ่งเขาย่างผ่านไป
เห็นดีปานใด เห็นดีปานใด
องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
หว่านแหลงด่างกระด้างจะนั่งไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง
จบลงไปแล้วนะครับคำแพงนะฮะ
โดยคุณตอสนะครับเพลงของคุณแซคชุมแพรนะครับ
ก็พอได้อยู่เนอะ

ลุงพรชัยฟังไปแล้วนี่ร้องถูกไหมฮะ

เงื่อนไขความยากอยู่ที่สำเนียงอีสาน
แต่หนุ่มหัวใจแกร่งคนนี้

ช่วงหน้ามาฟังผลการตัดสินกันครับ

พอขึ้นมายืนบนเวทีอย่างนี้นะคุณผู้ชม

มีความเท่ที่แตกต่าง
คุณตอสเนี่ยเท่ในการต่อสู้

ส่วนคุณพรชัยก็มีความเท่ในเรื่องความกระตันอยู่
ที่ดูแลคุณแม่ทำงานแบบว่า
เรียกได้ว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้แม่ได้อยู่สบาย

เนี่ยถึงได้บอกว่ามีความเท่ที่แตกต่างกัน

ถ้าจะให้เท่ก็คือต้องร้องให้ถูกทั้งคู่
นี่นะครับจะเท่ที่สุดเลยนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณตอสและคุณพรชัย

ร้องได้ร้องได้

ทางเราต้องขอเช็คเทปกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
เอาล่ะครับสถานการณ์ในยกนี้ชักไม่สู้ดีซะแล้ว
มีการเช็คเทปแบบนี้มีโอกาสสูงทีเดียว
ที่จะมีคนร้องผิดเดี๋ยวมาฟังผลกันครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณตอสและคุณพรชัยร้อง

ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
ประกาศแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะร้องได้ทั้งคู่ค่ะ
สะสมเงินร่วมกันนะคะ หนึ่งหมื่นบาท
เงินทุนสะสมในยกที่หนึ่งนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
สักครู่เราถึงขั้นต้องหยุดเทปไปเช็คกันเลยนะครับ
แต่หลังจากเช็คเรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องนะครับ
คุณตอสเป็นไงครับ ก็โล่งเลยครับ
ดีใจที่ที่ร้องถูกทุกคำ

รอบนี้ยกที่สองใครจะเป็นคนร้องก่อน
เราจะให้คนที่เขาอยู่เจนเวทีมาก่อน
ร้องก่อนดีกว่าผู้หลักผู้ใหญ่
ใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมฮะ ได้ครับ แต่ใจก็

เรียกว่าอะไรดีฮะ ผมมาเรียกพี่อยู่แล้วพี่พรชัย เรียกว่าพี่
ทุกคนอยากให้เรียกพี่อยากให้เรียกเรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม ครับ ทุกคนเลยใช่ไหมคะคุณแม่เชิญคุณแม่เป็นคนแรกเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอารอบนี้ให้คุณตอสลงไปนั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณพี่คุณพี่พรชัยค่ะ
ตอนนี้มีเงินอยู่สามหมื่นแล้วนะคะคุณพี่พรชัย
สิ่งแรกที่คุณพี่พรชัยขาอยากทำเนี่ยคืออะไรคะ?
อยากทำตอนนี้ก็คือส่งไปให้ให้แม่ก่อน
เพราะว่าสำคัญที่สุด ก็ คือทางทางนู้นสำคัญ ที่สุดครับ

วันไหนไม่มีแพมเพิร์สคือแม่เนี่ยอดหลับอดนอนไปด้วย

ต้องคอยเช็ดเวลาเขาปวดฉี่ปวดอะไรเงี้ยต้องพาเขาไป
แต่ถ้ามีแพมเพิร์สเนี่ยก็ไม่ต้อง

คือถามหน่อยว่าณตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงไหมฮะ

แล้ววางแผนหลังการเกษียณไว้ยังไงบ้างคะ
ก็วางแผนก็นี่แหละฮะจะขายส้มตำค้าขายนี่แหละฮะ
ตามที่เราทุนเรามีเล็กน้อยมีเท่าไหร่เราทำไปก่อน
เดี๋ยวนะทุนเล็กน้อยถามก่อนว่าเกษียณแล้วมีเงินเก็บเท่าไหร่
มันมันก็ไม่เยอะฮะเงินเก็บมีไม่เยอะ
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มารายการนี้อะคะความหวังอยู่ที่ไหนอะคะคุณพี่พรชัย

แล้วพอรายการนี้ตอบรับไปว่าจะได้มาแข่งร้องเพลงรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้คือผมดีใจสุดยอดเลยที่ผมจะไม่ได้ออกรายการนี้ครับ
โทรไปบอกแม่ว่าผมจะได้มาออกรายการร้องได้ให้ล้าน
ค่ะ คิดถึงคุณแม่มากพอได้มารายการของเราก็เลยมีโอกาสได้กลับไปหาคุณแม่ในรอบสามปี

ไปกับทีมงานด้วยนะติดรถเข้าไป นะถึงได้ไปไม่งั้นไม่ได้ไปคุณผู้ชม
ในรอบนี้ค่ะจะเริ่มกันในยกที่สองนะคะ
อยากให้คุณแม่ให้กำลังใจหน่อยค่ะคุณแม่
เอากำลังใจให้เด้อลูกเด้อ
ครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ เออให้ยายเก่ง
เอาละครับมาเริ่มยกที่สองกันเลย
ยกที่สองนี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สองของคุณพรชัยมาแล้วครับ

ของคุณเสรีรุ่งสว่าง ค่ะ

ก็เรียกว่าน่าจะวัยยุคสมัยอะไรเนี่ยเหมาะกับคุณพรชัย

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้กันเลยนะครับทั้งสองท่าน
ให้สิทธิ์ใช้ได้นะครับสองแผ่นป้ายจากสามแผ่นป้าย
ตลอดทั้งการชิงร้านของคุณพรชัยกับคุณตอส
ในยกที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้

อวยพรคู่หูเราหน่อยคุณพรชัยนี่เริ่มยกสองกันแล้ว
ก็ขอให้ลุงสู้ครับทำเต็มที่

ชัยพี่พรชัย ขอให้โชคดีนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
ยอมรับว่าซื่อเกินไป
ใจถึงช้ำบ่อย
ก่อนตายฉันคงช้ำไปถึงร้อย
อกหักซ้ำบ่อยบ่อย
ถูกปล่อยให้ตรมอุรา
ยอมรับว่าจนเงินทอง
มองไม่เห็นคุณค่า
ผู้หญิงเขาจึงไม่เคยใช้ตา
จะมีแค่เพียงว่า
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป

อยากรู้ค่าที่ผู้หญิงบูชา
น้ำใจหรือว่าเงินตรา
หรือศักดินายิ่งใหญ่
ขี้เรใจซื้อ กับรูปหล่อใจร้าย
ใครจะต้องร้องไห้
ใครจะได้ความรัก
ยอมรับความรักแท้จริง
เป็นสิ่งหาได้ยาก
ซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รัก
สิ่งที่ยิ่งตระหนักคนรักจะต้องหล่อรู้
ส่วนสุดท้าย

รงนั้นคงไม่พอให้รัก
สิ่งที่ยิ่งตระหนัก
คนรักจะต้องหล่อรู้
จบลงไปแล้วนะครับอกหักซ้ำบ่อย นะคะ

เร็วจนแบบว่าดูไม่ทันเลยอะรอบ

พรชัยเชิญกลับไปนั่งที่ค่ะ

ลุงพรชัยก็ยังเปิดมาได้แนวเพลงที่ถนัดอย่างเพลงของอาเสรี
ชนิดที่ร้องสบายแบบไม่มีสะดุด
ต่อไปเป็นทีของคุณตอสที่จะต้องขึ้นมาชิงชัยในยกนี้

คุณตอสขออนุญาตนะ มีกล้ามใช่ไหมคะ ก็

ใช่ไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อแขนแข็งแรงมากเลย

คุณตอสค่ะรถคันนี้ใช้มาแล้วกี่ปี
คันนี้เพิ่งเพิ่งซื้อมาครับแต่ว่าเราซื้อเป็นมือสองมา จะ ค่ะมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
มีตรงตรงเนี้ยครับตรงที่มันไม่มีเบาะครับมันก็จะตรงนี้จะเป็นเหล็กเวลานั่งก็จะ
ยางเริ่มสึกแล้วนะตอส เขาจะมีเปลี่ยนไหมเนี่ยอย่างนี้มีเปลี่ยนไหม ครับผม ก็เห็นเขาว่ามันก็ค่อนข้างแพงเพราะว่าอันนี้มันจะมากับรถเลย ไม่แน่ใจว่าบ้านเราจะมีของด้วยหรือเปล่า นั่นน่ะสิฮะอาจจะต้องสั่งจากญี่ปุ่นเข้ามาอีก
รอบนี้ล่ะเป็นตาของคุณตอสแล้วเพื่อให้ตลอดรอดฟังไปด้วยกันนะคะ
สำหรับยกที่สองพร้อมเลยไหมคะ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงยกที่สองของตอสมาเลยครับ

ภาวะแทรกซ้อนร้องได้ไหมคะ?

ก็เหมือนเดิมครับเรามีตัวช่วยให้ตลอดทั้งการชิงล้านของคุณตอสและคุณพรชัยนะครับ

และในยกที่สองนี้ตอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ความที่หัวใจบ่เต้น
คาดการณ์ความน่าจะเป็น ที่เห็นคือเธอบ่แคร์
บ่ได้มีอาการแทรกซ้อน บ่มีแม้ฮอยบาดแผล
แต่เป็นหยังคือเจ็บแท้คือจั่งสิตาย
โอ้ย สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
อาการโคม่ากะทันหัน เข้าคันหัวใจวายบ่โดนก็ตาย
บ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบใด
คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธ
อ จาก
สิอยู่จั่งใด ชีวิตอ้ายจั่งสิรอด
ใส่ใจ อย่าเฝ้าทอดรอก่อนถือว่าขอกัน
เจ้าสิไปกับเขา ฮู้ดีความฮักสิพัง
แต่เป็นหยังบ่รู้โตนกัน ซังกันแท้บ่
สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
อาการโคมากระทันหัน
เข้าคันหัวใจวายบ่โดนก็ตาย
บ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบใด

สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
อาการโคมากระทันหัน

หัวใจวายบ่โดนก็ตาย
บ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบใด

ฟังแล้วมันกระแทกใจเนอะขนาดคุณตอสร้องเมื่อกี้เนี่ยโหกระแทกใจคุณแฟนไหมฮะคุณหน่อย
นี่ นี่ภูมิใจไหมคุณแฟนเราเท่แข็งแรงด้วย
ขึ้นโต๊ะขึ้นเก้าอี้ฮิปพอปแล้วก็ยังร้องเพลงได้อีก
แล้วก็เรียนดีด้วยสามารถเป็นช่างได้อะไรได้ นะโอ้โหแข็งแรงมาก
ถามคุณพรชัยดีกว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้รู้จักไหมครับ

เคยฟังด้วย โอ้โหวัยรุ่นมากเลย เคยร้องไหมฮะ ครับเคยฟังครับ

สักนิดนึงได้ไหมฮะสมองเบลอ
สมองเบอร์

ผมว่าอย่างคุณพรชัยเนี่ยภาวะแทรกซ้อนไปได้ภาวะความดันโลหิตสูง

แข็งแรงถ้าแข็งแรงไหนลองลุกขึ้นมาเดินขึ้นมาบนเวทีกันหน่อยสิครับ
อย่าอย่าลุกเร็วเดี๋ยวหน้ามืดค่ะค่อย
ในเพลงนี้คุณตอสเหมือนจะคลายความตื่นเต้นไปได้บ้าง
การร้องดูไหลลื่นกว่ายกที่แล้วแต่เนื้อจะถูกต้องหรือไม่
ผลการตัดสินในยกนี้จะเป็นอย่างไรมาฟังกันในช่วงหน้าครับ
ร้องได้ ร้องกันครบถ้วนไปแล้วก็ขอให้ผ่านยกนี้ไปด้วยกันนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณตอสและคุณพรชัยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
อยู่กับบ้านแฟนผมเขามีฝีมือทั้งนี้อยู่
ก็อยากได้สักสองแสนครับเพื่อไปเปิดอู่ครับผม
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณตอสและคุณพรชัยร้อง
ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

เอาละครับอนาคต ร้านส้มต

ไม่ไกล อนาคตอู่ของตัวเองก็ไม่ไกลแล้ว ไม่ไกลไม่ไกล
วันนี้ก็คงจะต้องจบที่ยกที่สองนี้

ว่าทั้งสองท่านนี้ยังคงเกี่ยวก้อยกันไปได้หรือเปล่า
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน

มุ่งหมายอยู่ไม่ไกลถ้าใจเราสู้ค่ะ
อีกหนึ่งรายการที่เป็นจุดมุ่งหมายดี

แล้วก็กลับมาลุ้นกันใหม่ในคราวหน้านะครับ

ไต่บันไดสะสมเงินทุนร่วมกันไปได้

มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ

เป้าหมายคือสิบเพลง อ่าเราจะเป็นแชมป์ไปด้วยกันเราต้องสู้ ครับ ขับรถจากเชียงใหม่มาเอง ค่ะ ด้านนี้จะมีสามนิ้วเนี่ย คันเร่งรถจะใช้นิ้วกดตลอดแล้วก็ส่วนนิ้วโป้ง